สวัสดีครับคุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเจอฝนตกลงมาจะทำให้หลายจุดหลายพื้นที่น้ำท่วมนะครับมีกระแสลมแรงมีป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ล้มลงมานี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไป
เกตว่ามีการดูดเอากระแสลมจากฝั่งอ่าวเบงกอครับผ่านเมืองไทยของเรานะครับเข้าสู่ศูนย์กลางและหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับถ้าคุณผู้ชมดูดีๆจะพบว่าสีเขียวๆเนี่ยนะครับจะค่อยๆเข้มขึ้นแล้วก็ขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นจะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นแนวจุดปะทะนะครับจะสังเกตว่ามีสีเขียวค่อนข้างเข้มแล้วก็มีสีแดงสีเหลืองนั่นก็หมายความว่าลมแรงเลยทีเดียวนะครับซึ่งแบบนี้เองครับก็จะทำให้ท้องทะเลนะครับทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งอันดามันตอน
สนใจอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับในช่วงประมาณวันที่แปดเนี่ยนะครับซึ่งพายุลูกนี้เนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าจะกลายเป็นโซนร้อนครับ
วันนั้นจะมีพายุอีกหนึ่งลูกก่อตัวขึ้นบริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ครับ
ซึ่งพายุลูกนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้เนี่ยนะครับจะไปรวมกันครับกับพายุลูกที่เกิดขึ้นณตอนนี้
ก็หมายความว่าจะสามารถที่จะมีพลังความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในช่วงหลังวันที่แปดครับ
ยังมีโอกาสเกิดฝนแล้วก็ฝนจะหนักกว่าช่วงนี้ด้วยนะครับ
ดังนั้นในช่วงดังกล่าวเหนืออีสานยังคงต้องติดตามการพยากรณากาศและการเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ